คุยถึงเรื่องของฟุตบอลไทยลีกกันหน่อย
ของสุดท้ายนะครับสำหรับการแข่งขันในฤดูการนี้
ซึ่งบุรีรำก็ใกล้แล้วที่จะเป็นแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่หก
คือตอนนี้ขออีกเก้าคะแนนก็จะชูถ้วยแชมป์ทันที
รอยต่อตอนนี้ก็นำแบงคอกห่างอยู่แล้วนะครับ
คือเกมไทยลีกตอนนี้ผ่านมาแล้ว ยี่สิบแปด นัดนะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เหลืออีกโปรแกรมอีกหกนัดเท่านั้นจะปิดฉากนะครับ
อย่างเป็นทางการหลังจากจบนัดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ
บุรีรำแชมป์เก่าก็เก็บแพ้ชนะไป

นครราชศรีมาก็ใกล้จะคว้าแชมป์อีกสมัยแล้ว
แล้วถ้าเกิดทำได้เนี่ยก็จะเป็นแชมป์ลีกสมัยที่หกนะครับ
ในนามสโมสรบุรีรำโอ้โห
แล้วก็ตอนนี้อย่างที่คุณวรปัตรบอกไปนะครับ

ถ้าบุรีรำสามารถเก็บชนะได้

ก็จะทำให้บุรีรำนั้นคว้าแชมป์สมัยที่หกไปทันทีนะครับ
ก่อนที่โปรแกรมฤดูการนี้จะปิดฉากลงด้วยซ้ำ ครับ
ก็คือในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายน

เพราะว่าก็ไม่ต้องสนใจสามเกมสุดท้ายที่เหลือนะครับ

ก็คือ สาม เกมที่เหลือหลังจากที่ชนะมา สาม รัฐรวดเนี่ย
เกิดว่าแต้มเนี่ยไม่ได้เลย
แล้วก็เป็นแบงคอกก็ชนะรวดเหมือนกัน
แต้มก็จะเท่ากันถ้าเป็นแบบนั้นนะครับ

เพราะว่า สอง นัดบุรีรำบุกไปเสมอ สอง ต่อ

คราวนี้สามเกมหลังจากนี้ของบุรีรำนะครับ
นัดที่ สิบเก้า ดูโปรแกรมให้ละเอียดอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับ

แต่สุโขทัยในลุ้นหนีตกชั้นคงสู้เต็มที่นะครับ
แล้วก็นัดที่สามสิบวันอาทิตย์ที่สิบหกกันยายนเนี่ย

เออใช่คือเมืองทองก็คงเล่นในบ้านคงไม่ยอมง่ายเหมือนกัน

วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองกันยายน

ที่กำลังล้นหนีตกชั้นในช่วงหลังเนี่ย

ล่าสุดนี้จริงเล่นหน้าชนะเมืองทอง

ก็ต้องติดตามกันละว่าจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าโปรแกรมที่ยังเหลืออยู่ก็ยังมีลุ้นอยู่ แล้วก็ทีมที่หนีตกชั้นก็เยอะอยู่เหมือนกัน อะบุรีรัมย์ ครับ
จากทั้งหมดห้าทีม
ต้องโบกมือลาลีกสูงสุดคือตกชั้นไปนะครับ
หลังจากที่บุกไปแพ้ชมบุรีหนึ่งสอง
นะครับและสุดท้ายเนี่ยแพ้ไปทำให้ผ่าน ยี่สิบแปด นัด

ไล่ไม่ทันทีมอย่างสุพรรณบุรีโปรลิสเทโรแล้วก็สุโขทัยที่ทั้งสามทีมเนี่ย

แล้วก็โปรแกรมเหลืออีกหกเกมเนี่ยต่อให้คุณชนะรวดเนี่ย

เพราะฉะนั้นโคต้าตอนนี้นะครับฤดูการนี้ที่จะเอาตกชั้นไป ห้า ทีม
เหลือสี่ทีมแล้วมีหนึ่งทีมจองไว้แล้วก็คือ Air Force นั่นเองนะครับ
ส่วนทางด้านนายกรวีปริศนานันทกุลนะครับ
รองประธานฝ่ายจัดไทยลีกก็เปิดเผยถึงประเด็นที่ปัจจุบัน
ผู้ชมในไทยลีกนั้นลดลงอย่างน่าใจหายเลย
เนื่องจากโปรแกรมในฤดูการนี้มีการโยกมาแข่งขันกลางสัปดาห์บ่อยครั้ง
แล้วก็มีการสลับโปรแกรมให้กับการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนเกม สองพันสิบ
รวมถึงการที่สภาพอากาศนั้นไม่เอื้ออำนวย

จากนี้ครับทางสมาคมก็จะมีการประเมินถึงสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
อย่างไรก็ตามก็มั่นใจว่าปีหน้าจะมีการลดทีมจำนวนทีมลง
เหลือสิบหกทีมก็น่าจะทำให้จำนวนผู้ชมเพิ่มมากขึ้น
เพราะว่าจะมีการขันช่วงกลางสัปดาห์น้อยลงครับ
ก็ทำให้คนดูรู้สึกว่าค่าใช้จ่ายในการดูบอลมันน้อยลงไปด้วย

เชื่อว่าการแข่งขันน่าจะเข้มข้นขึ้นแต่แน่นอนแหละมันมีทั้งข้อดีข้อเสีย

อีกหนึ่งรายการนะครับก็เน้นย้ำกันหน่อยสำหรับแฟนๆหมัดมวยครับ
รายการนี้ถือว่ายิ่งใหญ่มากที่บ้านเรา

คู่เอกจะเป็นการป้องกันแชมป์ของศรีสะเกด
นครหลวงโปรโมชั่นเจอกับอีรานดีแอสนะครับ
ถึงจะเป็นรองแชมป์อันดับ๑๒
แล้วก็มีนักสู้ไทยอย่างนิกาอิชิเกะเพชรมรกฏวอสังประภัย
รวมถึงสะเก็ดดาวเพชรพญาไทยขึ้นสู้ด้วยนะครับ
เน้นย้ำโปรแกรม สามทุ่มครึ่งนะครับถ่ายแล้วสดทางหน้าจอไทยรัฐทีวีครับ
โอ้โหเป็นศึกที่พลาดไม่ได้คือถ้าไปที่สนามได้ควรไป

ไม่ได้ไปที่สนามเปิดไทยรัฐทีวีชมการถ่ายทอดสดของเราเนี่ยก็คุ้มค่าเหมือนกัน